เพราะว่าชาวบ้านเขาเห็นทหารโบราณ
เดินกันอยู่บริเวณวัดสี่ร้อยร้าง
เชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณทหารกล้าของขุนรองประหลัดชู
พร้อมนักรบทั้ง สี่ร้อย นาย

เป็นดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะครับ
ที่วัดราชมันหรือว่าวัดสี่ร้อยร้าง

หมู่ที่สามตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญ

เป็นวัดเก่าแก่สมัยอายุทยานะคุณ

ประชาชนก็มากราบไหว้ขอพร

ชาวบ้านเล่าลือกันว่ามีนางไม้สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ไม่มีใครกล้าไปตัดไปโค้น
คุณตาจำนงถนอมสินวัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นกรรมการวัด

บอกว่าที่นี่มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา
ว่าในยามค่ำคืนจะมีทหารนักรบโบราณเดินออกมา
รวมถึงตาเองตาก็เคยเห็นกับตาเลย

เป็นทหารนั่งเป็นแถวตรงนี้

ก็นี่ฤาษีนี่อยู่ไม่ได้

เพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ผมเคยเจอเคยเจอผมยกมือไหว้ใช่ไหมพลทหารเขาเดินเป็นแถวเลย
ตอนนี้คนบนคนที่อื่นเขาก็เจอเขาก็ยกมือไห้เขาก็เดินเป็นแถวเนี่ย
แถวเนี้ยเขาเดินเป็นแถวหมด เราก็ไม่รู้เขาจะเดินทำไมนะ
ผมก็ยกมือไหว้เขา ผมก็ไม่กลัวผมก็บอกมาดีบอกมาขอลูกเขียดหน่อยนึง
หาลูกเขียดมาสมัยก่อนมาหาลูกเขียดแถวเนี้ยเยอะ ผมก็บอกกันเลยยังเล่าก็อยู่เลยตอนนี้
แต่งตัวเป็นชุดโบราณเลยทหารโบราณอะ
เนี่ยนะครับคุณตาจำนงยังบอกว่ามีชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงอีกหลาย
ของนักรบ ก็คือขุนรองประหลัดชูพร้อมทั้งทหารสี่ร้อยนายนะครับ
เพราะว่าถ้าตามประวัตินะเราก็อ่านประวัติว่า
ประหลัดชูขุนรองประหลัดชูมีจริงไหม
เขาบอกว่ามีข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับว่านายชูเป็นครูดาบนะครับ
เป็นผู้มีฝีมือในเขตเมืองวิเศษชายชาญมีลูกศิษย์จำนวนมาก
เป็นที่เคารพนับถือทั่วไป และก็นายชูเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้นำ
ในการที่จะนำไพร่พลเข้าเป็นกองอาสาสมัคร สี่ร้อย คนสังกัดกองอามาตย์
เพื่อเข้าร่วมทัพกรุงศรียุธยาในการต่อต้านการลุกครองของกองทัพพม่า
สงครามพระเจ้าอลองพญาแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนรองประหลัดชู
แต่ว่าการไปรบครั้งนั้นที่ประจวบคลีขันหรือว่าเมืองกุยบุรีในปัจจุบันนี้นะ
เมืองกุยบุรีประจวบในปัจจุบันที่ตำบลอ่าวน้อยปรากฏว่าขุนรองประหลัดชูเสียชีวิตที่นั่น
ต่อมามีการนำกระดูกของขุนรองประหลัดชูกลับมาไว้ที่วัดราชมัน
จากนั้นย้ายกระดูกทั้งหมดมาไว้ที่วัดสี่ร้อยในตำบลสี่ร้อยแทน
พร้อมกับสร้างเจดีบรรจุวิญญาณเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้นะครับ
ด้านของนายทวีไตรยฐาอายุ หกสิบเจ็ด ปีกรรมการวัด สี่ร้อย เล่าให้ฟังบอกครอบครัว
เคยประสบเหตุการณ์ ลูกเขยเนี่ยนะครับเป็นนายทหารเกิดอาการประหลาด
อยู่ตาเนี่ยเป็นสีแดงเลยนะคุณเขาบอกดวงตาเป็นสีแดงเลย
แล้วอยู่ก็บอกชื่อตัวเองว่าชื่อเพชรเป็นทหารเอกของขุนรองประหลัดชู
อยากจะได้ผลไม้สีเขียวห้าอย่าง ทำการบูชาขุนรองปลัดชู ค่ะ ค่ะ
จากนั้นทางญาติก็ต้องนำเครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้รูปปั้นของขุนรองประหลัดชู
แล้วนะครับนายทหารนายนั้นก็มีอาการเป็นปกติ
ไอ้ที่บอกว่าตาสีแดงก็หายกลับมาเป็นปกติ
ตาแดงก่ำประกายออกมาเลยนะฮะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบก็ประสบความสำเร็จตามที่ขอไว้
แม้ที่วัดแห่งนี้จะเป็นวัดร้างแต่ชาวบ้านยังเชื่อและศรัทธามากราบไหว้อยู่เป็นประจำนะครับ
เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของเหล่าทหารกล้าที่มีต่อแผ่นดินนะครับ
นี่ก็กลายเป็นวัดสี่ร้อยร้างไงคุณนะ